กลับมาในช่วงนี้สำหรับคนรักแมว
ฟังข่าวนี้แล้วอาจจะสะเทือนใจมีสองเรื่องเลย

ที่ฉะเชิงเซามีแมวเคราะหร้าย
ถูกคนเอาเชือกไนลอนไปผูกขาเอาไว้
ผูกไว้แน่นผูกไว้นานจนเนื้อเนี่ยเน่า

มีแมวเป็นครอบครัวแม่ลูกสามตัว
ถูกงูเหลือมขนาดใหญ่กินค่ะ
ก็ตายทั้งสามตัวเลยนะคะ
งูเหลือมขนาดใหญ่ยาวกว่าสามเมตรยี่สิบเซนติเมตร

แอบเข้าไปกินแมวเป็นแมวแม่ลูกรวมแล้วสามตัวคุณผู้ชม

ในตำบลบางแก้วอำเภอเมืองอ่างทอง
จนกินอิ่มอ้วนจนเลื้อยหนีไม่ไหวขนาดนั้นเลยคุณผู้ชม
แล้วก็เข้าไปซ่อนตัวในห้องเก็บของ

ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยจับเอาไว้
แล้วก็ของกลางเขาใช้คำว่าของกลาง

แล้วก็สามตัวนึกดูสิ งูจนอ้วนจนจนเลื้อยไปไหนไม่ได้นางสาวสุกัญญารักชาติอายุยี่สิบแปดปีแม่ครัวร้านอาหารเล่าให้ฟังนะคะว่าเมื่อคืนเนี่ยฝน
ลงมาอย่างหนักแล้วก็ได้ยินเสียงแมวร้องโหยหวนออกมาจากห้องเก็บของ

เปิดปุ๊บตกใจเพราะเห็นงูเหลือมตัวนี้
รัดแมวอยู่แล้วก็กำลังจะกินแมวเลย
ส่วนลูกแมวอีกสองตัวหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะรอดน่าจะไปอยู่ในท้องของเจ้างูเรียบร้อยแล้ว
พอตั้งสติได้รีบวิ่งออกมาโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ

นางสาวสุกัญญาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยสงสัยมาตลอดนะ
แมวเลี้ยงไว้หลายตัวค่อยหายไปหายไปไร้ร่องรอย

น่าจะเป็นฝีมือเจ้างูเหลือมตัวนี้แน่นอนนะคะ
ที่ย่องเข้าไปไม่ใช่ย่องสิเลื้อยเข้าไป

ไปดูที่ฉะเชิงเซาค่ะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือแมวน้อยเพศผู้
ที่ถูกคนไม่หวังดีนะคะเอาเชือกไนลอน
รัดขาขวาเอาไว้ขาขวาด้านหลังคุณผู้ชมรัดเอาไว้แน่นเลย

เนื้อเน่าขาเกือบขาด
เจ้าหน้าที่ต้องใช้กันไกลตัดเชือกออกด้วยความระมัดระวังค่ะ
เพราะว่าแมวทั้งร้องทั้งดิ้นด้วยความเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็นำส่งสัตวแพทย์เพื่อทำการรักษานะคะ
นายกริตินันบุญธรรมอายุสามสิบเก้าปี
เจ้าของบ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งเก้าทับสี่ หมู่สิบ
ตำบลบางปะกงบอกว่าเห็นแมวแล้วก็มีเชือกรัดขา
มานานเป็นสัปดาห์แล้วเคยพยายามจะช่วย
แต่แมวคงกลัวเจ็บก็เลยวิ่งหนีไม่ยอมให้จับ
ตอนนี้ก็เลยขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยจนช่วยได้สำเร็จนะคะ

คือเนื้อตรงขาที่ถูกรัดนี่ลอกออก
แมวก็ร้องด้วยความเจ็บปวดนะคะ